คิดดูสิคืออุตส่าห์อดทนทำนาทั้งปีนะ

ลองดูคลิปนี้ของเขาหน่อยละกันค่ะ

แล้วก็บอกว่าทำงานด้วยความเหนื่อยยากอันนี้
ภาพตอนทำนา ทำมาตลอดทั้งปี จนท้ายที่สุดภาพนี้ เห็นข้อความบรรทัดสุดท้ายไหมนี่ ขโมยจนเกลี้ยง อืม
ผู้ชม ข้าวในยุ้งฉางมันหายไปหมดเลย แล้วเพลงประกอบ TikTok นะ เพลงสงสารกันหน่อยอะของพี่ มาริวันเจมิน่าค่ะ โอ้ยนักข่าวของเราก็ต้องไปหาหน่อยสิ ไปหาคุณราณีทัวเอ่อสวงประโคนนะคะ เป็นชาวนาอยู่ ที่ประโคน ชัยที่บุรีรัมย์ เป็นเจ้าของคลิปนี่แหละนี่อืม ครับ ตักข้าวไปหว่านแล้วพอ มาเปิดยุ้ง ก็กุญแจก็ยังล็อก
นี่พี่คนนี้พี่รานีเธอก็เล่าให้ฟังว่าพี่มีที่นาสิบสามไร่นะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเก็บข้าวไปขายเอาไว้ใช้หนี้ทกศ.
อีกส่วนหนึ่งพี่จะเก็บพันธุ์ข้าวเอาไว้หว่านทำนาเองแล้วเหลือไว้นิดหน่อย
จะขายให้กับคนที่ไม่มีพันธุ์ข้าวสำหรับทำนาแล้วเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ย
เอาผลผลิต เอาผลผลิต หกสิบแปด ถุงปุ๋ย น้ำหนักเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมค่ะ
ถ้าเกิดคิดเป็นเงินเหรอครึ่งแสนนะคุณผู้ชมห้าหมื่นสี่พันกว่าบาท อืม
ทีนี้ ล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่า
ไม่เหลือเลยอยู่ในสภาพแบบนี้ให้ทำไงต่อคุณผู้ชม ใช่ ใช่ค่ะ เหลือแค่เนี้ย เศษเนี่ยนะ
พี่รานีบอกว่าโหเอามือกรอบกรอบมาเลยนะแล้วจะทำยังไงต่อปกตินะพี่เดินมาดูยุ้งข้าว
ประจำเลยแต่จะดูแค่รอบนอกไงว่าเอ๊ะมีคนมาแอบเจาะเอาข้าวไปหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะไม่ได้เปิดในยุ้งข้าวดูแล้วพอมารอบนี้เนี่ย
พอจะถึงฤดูธรรมนาแล้วพี่ก็เลยให้ลูกสาวมาเปิดเอาข้าว
ไม่เห็นแล้วเข่าอ่อนเลยค่ะ
ทำไมถึงทำกันได้แบบนี้ปกติเห็นเขาขโมยของกัน

อันนี้เรื่องสัก เอาหมด
เอาหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือไว้ให้ทำพันธุ์อะไรสักนิดเลยเนี่ย

พี่รานีเขาเลยบอกว่าอยากให้ตำรวจตามให้หน่อย

กล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้นะคะ ครับ ใช่ ค่าปุ๋ยก็แพง ขายก็ได้ราคาถูก
ค่ะ ปรากฏว่ามาโดนขโมยไปซะอีกน่าเห็นใจครับ
มือเท้ามีครบหรือเปล่าเนี่ยนะแทนที่จะทำมา หากินสุจริต อืม ฮะ